หมายถึงว่าแบบเกิดเป็นนักแสดงเนี่ยก็ที่นี่ค่ะ
แล้วก็เจียนก็อาศัยมาเมืองไทยก็แบบเกือบยี่สิบกว่าปีแล้ว

คือจียอนมี plan ที่จะเข้าไปคุยกับอาเป็ดอยู่แล้ว

ก็เลยเป็นผู้ใหญ่เนอะ

ก็เลยเจียนก็ไม่อยากข้ามหัวคนกลางอะค่ะ
แต่ว่าคือดูจากสถานการณ์แล้ว
จียอนจำเป็นต้องโทรหาแบบแบบตรงแล้วล่ะค่ะ
เพื่อที่จะแบบให้อาเป็ดอาเป็ดเนี่ย
ก็พยายามเข้าใจว่าเรื่องมันเกิดขึ้นยังไง
เพราะว่าเจียนไม่เคยคุยกับอาเป็ดเลย
แล้วสิ่งที่อาเป็ดก็ได้ได้ได้ฟังจากคนกลาง
ซึ่งเจียนก็ไม่รู้ว่าการสื่อสารเนี่ย
มันอะไรยังไงเจียนก็ไม่ทราบตรงนั้น
ดีนะจียอนก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้
รีบคุยเลยดีกว่าเอาแบบคุยตัวต่อตัวเลยได้ยิ่งดี
อย่าไปผ่านใครทั้งนั้นเพราะว่ารับมารับสารมา
คำพูดแปลงไปอีกแปลงกันไปกว่าจะถึงคนฟังจริงเนี่ย
เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องราววุ่นวายใหญ่โตไปมากกว่านี้

คุยเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็มาถามอีกทีแล้วกันว่าอัปเดตความคืบหน้าเป็นยังไง